คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของแก๊งทวงหนี้นอกระบบ
แล้วก็ดอกเบี้ยโหดกันหน่อยนะฮะ

คราวนี้ที่ราชบุรีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในจังหวัดราชบุรีเนี่ย
นำกำลังเข้าบุคคลบ้านของเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่ในพื้นที่นะครับ
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากลูกหนี้

แล้วก็มีการทวงหนี้โหดมีการทำร้ายร่างกายของลูกหนี้ครับ
ทหารและตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีนะครับ
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่ สองร้อยหกสิบสองทับหนึ่ง หมู่
ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี
ของนายชัยยะแก้วยิ่งโยชน์อายุสี่สิบเจ็ดปี

ปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
จากการตรวจค้นพบเอกสารสัญญาเงินกู้ของลูกหนี้กว่าพันราย
อาวุธปืนทั้งสั้นและอาวุธปืนยาวรวมถึง สิบสาม กระบอก
กระสุนปืนขนาดต่างอีกกว่า๑๐๐นัด

มุดบัญชีธนาคารต่างแล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
พร้อมกับทำการยึดรถยนต์หรูไว้ตรวจสอบอีกสามคัน

ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นนายชัยยะไม่ได้อยู่บ้านนะครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ก็เปิดเผยครับว่าการตรวจค้นครั้งนี้
เนื่องจากการได้รับร้องเรียนมาหลายครั้งจากลูกหนี้
ว่าหากลูกหนี้รายใดส่งดอกเบี้ยไม่ตรงเวลา

ก็จะถูกลูกน้องของนายชายะข่มขู่ทำร้าย
แล้วก็ถ้าเป็นร้านค้านะฮะก็จะมาทำลายข้าวของนะครับ
สำหรับนายชัยยะเพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่ถึงสามเดือน
คดีปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยแพงและทำร้ายร่างกายลูกหนี้
ส่วนปืนที่พบเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบต่อไปแล้วครับ
ว่ามีทะเบียนหรือไม่พร้อมทั้งจะเร่งติดตามตัวนายชายะ
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับ